คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่ชนบุรีค่ะ
ภรรยาเนี่ยน้อยใจสามี

ตัวสามีบอกว่าภรรยาคนนี้เวลาเมาทีไรก็จะชอบน้อยอกน้อยใจ

ภรรยาอายุเยอะกว่าสามีประมาณสิบปี
ปรากฏว่าภรรยาน้อยใจสามีอีกแล้วนะคะ
ดูดน้ำมันออกจากรถจักรยานยนต์นะคะ
เอาน้ำมันมาราดตัวเองแล้วจุดไฟเผาตัวเอง
ประชดสามีบาดเจ็บสาหัสค่ะ
กู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงไปช่วยเหลือนะคะ

คนเจ็บขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ
นางดวงกมลอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นชาวสุรินทร์
ตามตัวเนี่ยค่ะรอยไหม้จนโอ้โห
ขนาดเราเบลอภาพยังเห็นว่าดำแบบเกรียมนะคะ

ปฐมพยาบาลแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลบ้านบึง

ตำรวจสภ.บ้านบึงไปตรวจสอบก็บอกว่า
ช่วงข้างไร่อ้อยและปามอะค่ะ
ก็มีร่องรอยพื้นดินนะคะที่ไฟไหม้เต็มเลยนะคะ
แล้วก็มีถังใส่น้ำสีดำวางอยู่
เพื่อนคนงานค่ะนางสาวรังสรรอินทวีอายุสามสิบห้าปี

ตัวคนเจ็บเนี่ยเป็นภรรยาของในกบ

ในกบอายุสามสิบเอ็ดอายุห่างกันสิบปี
ก็ไปทำงานรับจ้างอยู่ในไร่ตัดปามกรีดยางเนี่ยค่ะ
อยู่ใกล้กับที่พักของนางสาวรังสรรค์ที่ให้ข้อมูล
ตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลืออยู่หน้าที่พักก็รีบมาดู
ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของสามี
ตัวสามีบอกว่าจะพาภรรยาไปส่งโรงพยาบาล
แต่ไม่มีใครขับรถเป็นก็เลยรีบโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยดีกว่า
สาเหตุเบื้องต้นก็คือตัวผู้เจ็บเนี่ยค่ะ
เขาจุดไฟเผาตัวเองเพราะทะเลาะกันกับสามีแล้วก็น้อยใจสามีด้วยนะคะ
คุยรู้เรื่องไอ้ผัวเขาก็ตะโกนบอกว่าให้พาไปส่งโรงพยาบาลหน่อยหารถหน่อย
แต่ว่าไม่มีใครพาไปเพราะว่าเพราะว่าคนขับรถไม่มีพ่อพ่อหนูป่วย
แล้วก็ก็เลยบอกเท่าแก่เขาว่าให้ให้ไปส่งหน่อย
หายใจไม่ออกแล้วเขาเหนื่อยเขาอยากดมยาดมอยากกินน้ำอะไรอย่างเงี้ยคนที่บ้านเขาก็เลยเอาน้ำให้กิน
ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดชนบุรีก็ไปที่โรงพยาบาลบ้านบึงนะคะ
ไปคุยกับสามีของคนเจ็บอะค่ะก็ได้ข้อมูลมาว่า
อยู่กินกับนางดวงกมลมานานหลายปีแล้วแต่ช่วงหลังทะเลาะกันบ่อยค่ะ
โดยเฉพาะที่เวลาภรรยาดื่มเหล้าเวลาเมาก็จะน้อยอกน้อยใจนะคะ
น้อยใจสามีกลัวว่าสามีจะไม่รักกลัวว่าสามีจะไปมีผู้หญิงคนอื่น
ก่อนเกิดเหตุออกไปกรีดยางตั้งแต่เช้ามืดเตรียมจะตัดปาม
จู่ภรรยาก็เดินตามไปด่าก็เลยเตือนว่าอย่าเข้ามาใกล้
กำลังจะใช้เสียมแทงปามภรรยาก็ไม่ยอมฟัง
ก็เลยเอ่ยปากไล่ภรรยาให้กลับบ้านไปก่อน แล้วก็โยนกุญแจรถจักรยานยนต์ให้
ภรรยาคงน้อยใจอะค่ะครับก็เลยพูดกับสามีว่างั้นไม่อยู่แล้วนะ
เสียงเงียบไปสามีบอกก็เดินออกมาจากสวนปามตามมาดู
เห็นภรรยากำลังถูกไฟลุกไหม้ทั้งตัวนะคะแล้วก็ร้องด้วยความเจ็บปวด
ตกใจมากเอาเสื้อกันหนาวมาคลุมทับร่างเพื่อดับไฟ
แล้วก็พาซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์จะไปบ้านพักคนงานที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุห้าร้อยเมตร
คือตั้งใจว่าจะไปขอความช่วยเหลือค่ะ
เขาไปนั่งผมว่าเห็นเขานั่งแต่ผมไม่รู้ว่าเขาดูดน้ำมันหรือเขาทำอะไรผมไม่รู้ผมก็ทำงานกลับขึ้นไปผมกลับลงมา แล้วเขาเดินมาจากนี่ก็ประมาณสี่ห้าก็ตามแต่ผมได้ยินเสียงเขาว่าเขาไม่อยู่แล้ว
ตัวในกบสามีก็บอกว่า
ภรรยาอายุเยอะกว่าตัวเองสิบปี

ที่ภรรยาหวาดระแวงอยู่บ่อย

อาจจะเป็นลักษณะของการดูดน้ำมันจากรถจักรยานยนต์
ตัวเองตอนนี้เนี่ยยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะคะแล้วยัง
ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะว่ายังเจ็บหนักอยู่ค่ะ ก็อาจจะ
ต้องรอให้อาการดีขึ้นแล้วก็จะได้สอบถามข้อเท็จจริงกันต่อไปนะฮะ
สำหรับทางเจ้าหน้าที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับสำหรับคนบาดเจ็บนะครับ